เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์ต่อเนื่องจากกรณีที่
รถจักรยานยนต์ขับไปชนท้ายรถแท็กซี่
แล้วก็มีเรื่องมีราวกันกรณีที่รถจักรยานยนต์ตามเพื่อนมา
จนเป็นเหตุให้มีการทำร้ายคนขับแท็กซี่พร้อมกับลูกสาว
ล่าสุดนะคะโลกโซเชียลมีการแชร์คลิปออกมาค่ะ
เป็นนาทีการชนระหว่างรถจักรยานยนต์กับรถแท็กซี่นี่แหละค่ะ

อ่าเนี่ยแหละค่ะเป็นเป็นนาทีนะคะที่รถจักรยานยนต์ชนท้ายกับรถแท็กซี่ค่ะ
อันนี้เป็นคลิปเหตุการณ์นาทีอุบัติเหตุชนกันระหว่างรถจักรยานยนต์
กับรถแท็กซี่จากกล้องวงจรปิดของเต็นต์ขายรถ

ที่เขาตั้งอยู่แถวย่านพุทธมนตรสายหนึ่ง
ซึ่งก็อยู่ริมถนนตรงจุดเกิดเหตุนั่นแหละค่ะ
และมีการนำมาแชร์กันด้วยในโลกโซเชียลขณะนี้

ที่จะอธิบายได้ว่าในคืนเกิดเหตุวันที่ สิบแปด ธันวาคมเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นกับวัยรุ่นชายที่ขี่รถจักรยานยนต์และคนขับรถแท็กซี่ค่ะ

คือดูเขาขับมาเร็วเหมือนกันนะรถจักรยานยนต์ใช่ไหมคะ

แล้วก็พอมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมันก็เลยบานปลาย

เพื่อนของผู้ที่ขี่จักรยานยนต์ซึ่งตามมาทีหลังบันดาลโทษะ
ทำร้ายร่างกายคนขับแท็กซี่กับลูกสาวด้วยนะคะ
จากภาพวงจรปิดจะเห็นว่าแท็กซี่กำลังจะเปลี่ยนเลน
เพื่อชิดซ้ายนี่แหละแล้วก็เปิดไฟเลี้ยว
แต่มันเป็นจังหวะเดียวกับที่รถจักรยานยนต์ขับมาด้วยความเร็วสูงมากที่เราเห็นเนี่ย
แล้วก็เลยพุ่งตรงมาชนท้ายรถแท็กซี่อย่างแรง
รถจักรยานยนต์ม้วนตลบคนขี่คนซ้อนเนี่ยกระเด็นกันไปคนละทางเลยนะคะ
จากนั้นผู้ที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุวิ่งเข้าไปดูคนเจ็บ
ส่วนแท็กซี่เองก็ถอยรถกลับมาแล้วก็ลงมาดูคนเจ็บด้วยเช่นกัน
อันนี้ภาพนี้เราเห็นหมดเลยเห็นไหมคะรถแท็กซี่ก็ถอยกลับมา

ว่าคนขับรถแท็กซี่เขาก็ไม่ได้หนีห่างไปเลย
ก็ยังมีการถอยรถมาแล้วก็ลงมาดูจุดเกิดเหตุด้วย
คือที่ผ่านมาเนี่ยนะคะนายกฤตภาสรอดหลักเป็นคนขับรถแท็กซี่
ยืนยันมาตั้งแต่คืนก่อนก่อเหตุคืนวันเกิดเหตุแล้วเนี่ยนะคะ
ยืนยันต่อหน้ากลุ่มเพื่อนของคนขับรถจักรยานยนต์ว่า
เขาไม่ได้ขับปาดหน้ารถจักรยานยนต์
ตามที่นายธนากรพิรมหรือว่านายดำ
ซึ่งเป็นเพื่อนผู้บาดเจ็บและขณะนี้กลายเป็นผู้ต้องหา
ในคดีทำร้ายร่างกายเข้าใจผิดฟังเสียงค่ะ

จับภาพมาว่าผมไม่ได้ปาดหน้าไม่ได้อะไร
และผมขับตามมาซ้ายมาตามปกติ

จะเป็นไฟเลี้ยวหรือไฟผ่าหมากอะไรไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บอยู่ ครับซึ่งเขาบอกว่าผม รถผมไม่ได้เปิดไฟที่เขาสัมภาษณ์เอ่อ เอ่อเมื่อตอนตอนแถลงข่าวเขาบอกว่ารถผมจอดไม่ได้เปิดไฟแต่กล้องดูคลิปออกมาแล้วว่าผมรถผมเปิดไฟมาตลอดทาง นายกฤตภาสกล่าวเพิ่มเติมว่ารู้สึกสบายใจมากขึ้นที่พลตำรวจตรีบุญยฤทธิ์รอดมาผู้บังคับการตำรวจนครบาลเจ็ดให้ความมั่นใจว่าจะดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ก่อเหตุอย่างถึงที่

ติดใจกับคำขอโทษของนายดำอยู่บ้าง
เพราะตลอดเวลาลูกสาวพยายามขอโทษ
และขออย่าให้มีเรื่องแต่ก็ไม่ฟัง
แล้วก็ไม่อยากให้เกิดเหตุซ้ำแบบนี้กับใครขึ้นมาอีกค่ะ